คุณผู้ชมคะไปดูผู้หญิงคนนี้กันหน่อยเธออายุสี่สิบเอ็ดปี
มาหาอดีตสามีที่บ้านนะคะ

เธอก็เลยเสียใจค่ะวิ่งออกมาจากบ้านสามีแล้วก็ไปอยู่กลางถนน

แต่ว่าชาวบ้านไปช่วยเธอเอาไว้ได้ทันนะคะไปดูเธอกันหน่อยค่ะ
โอ้โห หน้าบวมปากบวมแล้วก็ตามเสื้อมีคราบเลือดแห้งกรังอยู่นะคะ
ก็เพิ่งผ่านเหตุการณ์มาแล้วก็มาเล่าเหตุการณ์ให้ผู้สื่อข่าวฟัง
เธอก็เล่าไป ร้องไห้ไป เสียใจนะคะเธอโดนกระทำมาแบบนี้เนี่ย
อยู่ในสภาพนี้แหละค่ะนางสาวระพีพรอักษรมณีรัตน์อายุสี่สิบเอ็ดปี
มาเล่าถึงเหตุการณ์ด้วยใบหน้าที่ฟกช้ำขอบตาที่เขียวช้ำฟันหน้าด้านบนเนี่ยหักเลยค่ะ
ปากก็แตกเลือดก็ไหลออกมาเธอนั่งร้องไห้ด้วยความเสียใจอะแล้วก็บ่นอยากตาย
เพราะว่าถูกอดีตสามีเนี่ยชกจนบาดเจ็บออกมาแบบนี้ค่ะเธอเลยตัดสินใจวิ่งไปกลางถนนหวังให้รถชนนะคะ
เธอบอกว่าเธอเนี่ยเดินทางมาจากอำเภอบ่อทองจะนำเงินมาจ่ายค่ายาให้กับโรงพยาบาลบ้านบึง
ที่เธอค้างเอาไว้เนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดบาท
ทีนี้พอขากลับเนี่ยเห็นว่ามืดค่ำแล้วไม่มีรถกลับ
ก็เลยแวะหาอดีตสามีเพื่อจะขอนอนค้างคืนด้วย
แต่พอไปถึงห้องพักค่ะอดีตสามีถามว่ามาทำไม
ที่นี่ไม่ต้อนรับเธอพยายามอธิบายว่าขอค้างแค่คืนเดียว
เพราะว่าไม่มีรถกลับอดีตสามีกลับไล่เธอออกจากห้องค่ะ
แต่ว่าเธอไม่ยอมออกมาก็เลยถูกอดีตสามีเนี่ยชกเข้าที่ใบหน้าหลายครั้ง
โดยมีเพื่อนของอดีตสามีมาช่วยจับตัวเธอให้สามีชก
จากนั้นเธอก็เลยหนีค่ะวิ่งหนีออกมาบนถนน
หวังให้รถชนเพื่อฆ่าตัวตายเพราะว่าเครียด
แล้วก็น้อยใจว่าทำไมมาขอความช่วยเหลือแล้ว

แต่ว่าเธอโชคดีนะคะที่เจ้าของร้านคาราโอเกะแห่งนี้เนี่ย

ก็เลยเข้าไปเกลี้ยกล่อมแล้วก็ดึงเธอ
หลบเข้ามาข้างถนนจนปลอดภัยนะคะ
หลังจากนั้นตำรวจก็พาไปโรงพยาบาลให้การรักษาตัว
คือล่าสุดเนี่ยนะคะผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปอีกครั้งนึงเนี่ยนะคะ
ไปพูดคุยสอบถามกับเพื่อนบ้านค่ะ
ชื่อว่านางหน่อยเล่าเหตุการณ์บอกว่าก็เห็นนะนะ
เห็นว่านางระพีพรเนี่ยเขามีปากเสียงกับอดีตสามีรุนแรงเลย

ได้แต่ส่องดูทางกระจกบานเกร็ด
ก็เห็นแหละว่ามีมีเรื่องกันตอนนั้นน่ะเห็นมีคนไปช่วยชื่อว่าช่างรุษ
ไปห้ามแต่กลับถูกนางระพีพรหาว่าไปจับมือ
เธอบอกว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงนะเพราะว่าช่างรถเนี่ยไปแยกแล้วก็ห้ามออกเท่านั้นเอง
บอกว่านางระพิพรเนี่ยเขาแยกอยู่กับสามีมานานแล้วกลับไปอยู่ที่บ้านบ่อทอง
นานก็จะแวะมาหาสักทีนึงแต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะก็มีปากเสียงกันก็เล็กน้อย
แต่ครั้งนี้รุนแรง สาเหตุน่าจะมาจากการที่นางระพีพรเนี่ย
ก็อาจจะทำให้เกิดเรื่องขึ้นหรือเปล่าฟังเสียงเธอเล่าค่ะ
แต่เราก็ไม่เห็นนะถามว่าเราเห็นไหมเราไม่เห็น

เออแต่เขาพูดออกมาทุกวันทุกครั้งอะ

เออพอได้ยินแค่ตรงนี้แหละ
ทีนี้มาดูเรื่องของคดีความกันบ้างเป็นยังไง
ตำรวจสภบ้านบึงบอกว่าคือทางกฎหมายเนี่ยการทะเลาะวิวาทเนี่ย
ถึงแม้จะเป็นครอบครัวเป็นสามีเป็นภรรยาเนี่ยยังไงก็ต้องมีความผิดอยู่แล้ว

เพราะว่าสามีภรรยาก็เหมือนผู้อื่นนี่แหละ
ทีนี้ความผิดเนี่ยขึ้นอยู่กับการตรวจร่างกายและก็ผลการผลจากการรับรองแพทย์นะคะ

หากเข้าข่ายทำร้ายร่างกายเนี่ยโทษก็คือคำจำคุกสองปีปรับไม่เกินสี่หมื่นบาท
แต่ว่าเดี๋ยวจะเชิญตัวอดีตสามีเนี่ยมารับทราบข้อกล่าวหาอีกครั้งและรอผลตรวจร่างกายจากผู้หญิงด้วยนะคะ
ค่ะก็ต่อให้จะเป็นสามีภรรยากันแต่ถ้าเกิดว่ามีการมาทำร้ายร่างกายแบบนี้ก็ผิดอยู่ดี